การที่คนมีจิตใจกุศลจิตใจที่จะแสวงหาความดีทำบุญทำทานนั้น
เป็นขั้นที่สำคัญมากในการหาความสุข
แต่จะบรรลุผลเร็วหรือช้าก็แล้วแต่จะปฏิบัติอย่างไรต่อไป
พระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะกรรมการมูลนิธิวัดวชิรธรรมสาธิตฝ่ายคฤหัสถ์
ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน วันพุธที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพัน